นี้นะ สิบเอ็ด มิถุนา สิบหก จังหวัด สี่สิบเจ็ด หน่วย อาเออ
จะนับคะแนนเลือกตั้งใหม่กรณีคะแนนเขย่งนั่นแหละ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่พังงาเขานับไปแล้วสองหน่วยเลือกตั้ง

เพราะว่าที่พังงานเนี่ยนะคะมีเขตเลือกตั้งที่สองเอ่อที่ที่ต้องนับคะแนนใหม่สองหน่วย
ก็คือเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งหมู่ที่สามเทศบาลตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมือง
หน่วยเลือกตั้งที่สองหมู่ที่สองตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้กรกตจังหวัดพังงานะเขาเปิดให้มีการนับคะแนนใหม่ไปแล้ว
ซึ่งเป็นการนับคะแนนเลือกตั้งสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
การนับคะแนนเนี่ยก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยค่ะ สื่อมวลชน ชาวบ้านในพื้นที่ก็มาร่วมสังเกตการณ์เห็นไหมที่ยืนยืนดูอยู่เนี่ยค่ะ
ผลการนับคะแนนหน่วยเลือกตั้งที่ หนึ่ง หมู่ สาม เทศบาลตำบลตำบลท้ายเหมืองเนี่ยจากผู้มีสิทธิ์ เจ็ดร้อย มาใช้สิทธิ
บัตรดี สี่ร้อยแปดสิบสี่ ใบ บัตรเสีย สิบเจ็ด ใบ ไม่ประสงค์ลงคะแนน สิบสาม ใบ อืม
ส่วนหน่วยเลือกตั้งที่สองหมู่ที่สองตำบลทุ่งมะพร้าวผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยแปดร้อยห้าสิบเอ็ดคนมาใช้สิทธิ์หกร้อยสี่สิบห้าคนบัตรดีหกร้อยสามใบบัตรเสียยี่สิบเก้าใบไม่ประสงค์ลงคะแนนสิบสามใบ
ทีนี้ผลเป็นยังไงล่ะ หลังจากนับคะแนนใหม่เนี่ยปรากฏว่าหน่วยหนึ่งเทศบาลตำบลท้ายเหมืองมีบัตรเกินมาใบหนึ่ง ส่วนหน่วยสองทุ่งมะพร้าวมีบัตรเสียเพิ่มขึ้นมา
เกิดจากการเก็บรักษาหลังลงคะแนน
และนับบัตรในช่วงวันลงคะแนนเกิดชำรุดเสียหาย
เหตุนี้ก็เลยต้องให้กรกตกลางพิจารณานะ
ว่าจะนับรวมกับบัตรดีก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยก็มีอีกหลายหน่วยที่เขาก็ต้องนับคะแนนใหม่นะคุณผู้ชม ค่ะ